เปิดศึกวันทรงตัวพุธนี้
พบกับทีมตลกหน้าผี

ที่พร้อมมาหลอกหลอนทีมฝั่งตรงข้าม
และยังหาพาขนลุกสุเทพศรีใส

ไม่แพ้หัวหน้าทีม
เหมือนกับตัวแทงเสือ ปะทะกับทีมนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่คาสโนวารุ่นเดิมของเมืองไทย ปังปกาสิทธิ์ สองข้อพอนะ

ชอบเป็นข่าวอาจารย์นะครับ ผมคือไม่ได้ชอบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารนอนอยู่ตอบ ผิดค่ะ กาละแมตอบ
พุธนี้สี่ทุ่มสี่สิบห้าเวลาห้ามาแล้วที่ไทยรัฐทีวีที่เดียว